คนไทยก็จะไม่พ้นเรื่องของความเชื่อ

เรื่องนี้ก็โยงความเชื่อเหมือนกันนะครับ

นี่ไงดิฉันขมวดคิ้วตั้งแต่คุณบอกท้ายเบรกที่แล้วแล้ว

ใช่ฮะแต่ทีนี้ผีโอ้โหช่างกล้าเหลือเกินนะฮะ

และอีกอย่างพระลูกวัดรูปนี้เป็นชาวต่างชาติด้วย

เสียงแบบนี้เลยนะเอาไปฟังกันนะครับ

พระรูปนี้ควบคุมตัวเองไม่ได้นะฮะ
นอนกลิ้งอยู่บนลานวัดแบบนี้

เที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีเมื่อคืนนี้
พระลูกวัดรูปอื่นก็ตกอกตกใจนะ
ญาติโยมที่เข้ามาก็ไม่รู้จะทำยังไงดี
ก็เลยแจ้งตำรวจฮะตำรวจสพเมืองพัทธลุง
ก็นำกำลังเข้ามาที่วัดแห่งนี้เลยนะครับ
ในพื้นที่ตำบลควนมะพร้าวอำเภอเมืองพัทธลุงครับ

บอกว่าพระลูกวัดซึ่งเป็นชาวรัสเซียอายุสามสิบสี่ปี
มีอาการแปลกประหลาดเอะอะโวยวายพูดจาคนเดียว
นอนคว่ำหน้าดิ้นอยู่กับพื้นบริเวณหน้ากุฏิ
ส่งเสียงบางครั้งร้องไห้บางครั้งเหมือนหัวเราะ
คล้ายกับผีเข้าสิง
ไม่มีพฤติกรรมจะทำร้ายผู้อื่นนะ
แต่ทำร้ายตัวเองด้วยการนอนคว่ำหน้าแล้วเอาหน้าเนี่ยคุณ
แทกกับพื้น บาดเจ็บจนมีแผลเลือดออก

เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัวคือ
ขอโทษนะท่านท่านก็ไม่ได้มีฤทธิ์เยอะนะ
ท่านก็นอนนิ่งให้ควบคุมตัวแต่ท่านยังหัวเราะอยู่
เจ้าหน้าที่ใช้ผ้ามัดแล้วก็รีบนำตัวท่านส่งโรงพยาบาลนะฮะ
จากการสอบนี่เห็นจังหวะเมื่อกี้ไหม
ได้ยินไหมท่านร้องอย่างนี้นะฮะ
จากการสอบถามพระลูกวัดรูปอื่นบอกว่า
พระชาวต่างชาติชาวรัสเซียรูปนี้บวชมาได้ประมาณสองปีแล้ว
จำพรรษาเป็นพระลูกวัดอยู่ที่วัดแห่งนี้นานแล้วนะ
โดยสามารถพูดภาษาไทยแล้วก็สวดมนต์
คุณเป็นพระที่เก่งปฏิบัติด้วยนะ
ปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของพระได้ทั้งหมดเลย

มีวินัยในกิจของสงฆ์เสมอมา
ไม่เคยเกิดอาการหรือพฤติกรรมลักษณะเหมือนผีเข้าครั้งนี้มาก่อนเลยนะครับ
ส่วนสาเหตุเนี่ยโอ้โหพระรูปลูกวัดรูปอื่นก็ตอบไม่ได้

ล่าสุดพระต่างชาติรูปนี้นะครับ
ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพัทธลุง
เนื่องจากคุณมันอาจจะเป็นคำตอบทางวิทยาศาสตร์
เนื่องจากมีไข้ขึ้นสูง

คุณผู้ชมพอไข้ขึ้นสูงมันอาจจะเกิดอาการเพ้อ

เกิดอาการเพ้ออะไรต่างตามมาได้นะฮะ
ถ้าให้ทางวิทยาศาสตร์ตอบก็อาจจะตอบเรื่องแบบนี้
ว่าเป็นโรคประจำตัวหรือโรคที่กำลังเกิดขึ้นคือไข้สูงนะฮะ
ทางวัดปฏิเสธให้สัมภาษณ์กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ